หล่อตลอดการไม่ต้องทำอะไรก็หล่อนะคะ
สำหรับพี่บี้สุกริตของเราโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เนี่ยโสดว่างนะคะ
หัวใจก็ว่างงานก็ไม่รู้ว่างด้วยหรือเปล่านะคะ
หลายคนบอกว่าผลงานไม่ค่อยเจอจะไปพบเธอได้ที่วัดค่ะ
ใช่นะคะช่วงนี้เป็น ติดวัดไปชีวิตติดวัดนะคะเดี๋ยวนี้เดินสายเป็นสายบุญ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะเขาบอกว่าล่าสุดจริงไม่ได้ไม่มีงานนะ
เห็นเงียบแบบนี้เขาซุ่มถ่ายละครอยู่
แล้วก็นางเอกคนใหม่คู่บุญนี้นะคะเป็นน้องเอสเตอร์ค่ะ
และยังมีงานทำเพลงด้วยแล้วก็ออกกำลังกายอีกหลายต่อหลายอย่างเลย
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่บอกไปว่าจะไปเจอตามวัด

ส่วนใหญ่จะไปสถานปฏิบัติธรรมที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
พี่บี้บอกว่าเลือกที่จะอยู่วัดขอไม่รับงานโชว์ตัวในช่วงวันหยุดค่ะ
จันทร์อังคารพุธผมถ่ายละครแล้วก็เสาร์อาทิตย์ผมชอบไปอยู่วัด
สองวันเสาร์อาทิตย์คือใช้เวลาอยู่กับวัดเลย
ใช่ครับก็ทุกเสาร์อาทิตย์เราก็จะอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้

สวดมนต์ปฏิบัติธรรมฟังธรรมดูแลพระ
ช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกันในวัดอะไรอย่างนี้

เพราะที่นั่นคือเหมือนกับว่าเป็นการรวมตัวของ

เป็นผู้คนที่มีความเมตตาซึ่งกันและกัน

จริงนะคนเราไม่ใช่ว่าไปวัดเฉพาะเวลาไม่สบายใจ
เรื่องหัวใจพี่บี้บอกว่าก็ยังโสดสนิทนะ

แต่ว่าหลักตอนนี้ขอทำงาน
แล้วก็ฝักไฟยกหัวใจถวายวัดไปให้กับธรรมะก่อนดีกว่านะคะ

ทางโลกมีใครให้ศึกษาดูใจไหมเหรอ?

อย่างที่เราสเกด้วยฟังเมื่อกี้เจ็ดวันมันแน่น

ค่ะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับพี่บี้